ดูคลิปนี้หน่อยค่ะคุณผู้ชมดิฉันได้ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกแบบ
มันจุกบอกไม่ถูกเป็นเรื่องราวของคุณตา
คุณตาเนี่ยมีลูกห้าคนค่ะคุณผู้ชมแล้วคุณตาเนี่ยอยู่ที่ร้อยเอ็ด
พยายามจะติดต่อลูกทั้งโทรหาก็ลูกก็ไม่ยอมรับสาย
คุณตาป่วยเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงด้วยนะตัดสินใจขึ้นรถมาหาลูกที่กรุงเทพ
แล้วท้ายที่สุดพอมาถึง นะคุณไม่เจอลูกอืม
คุณตาก็ต้องตีรถกลับไปร้อยเอ็ดอีกมีคนถ่ายคลิปนี้เอาไว้เดี๋ยวดูกันหน่อยค่ะ
ผมมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งจะเล่าให้ทุกคนฟัง
ในวันที่ ยี่สิบ ผมเดินทางไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อไปงานแต่งของเพื่อนสนิทนะครับ
ผมได้เจอกับคุณตาท่านนี้ คุณตาท่านนี้มีชื่อว่าคุณตาบุญมี
พอคุณตาขึ้นมาบนรถสิ่งหนึ่งที่พนักงานทำกับคุณตาก็คือไล่ให้คุณตาไปนั่งกับพื้น
แต่ดีที่มีพี่ทหารนะครับเสียสละแทน
คุณตาดูหิวมาก ช่วงเวลาที่รถจอดพักนะครับ ผมก็ลงไปซื้อลูกชิ้นมาให้คุณตากินไปพลางๆก่อน
ผมถามคุณตาบุญมีว่า คุณตาบุญมีขึ้นมากรุงเทพทำไมครับ
คุณตาบุญมีบอกว่าคุณตาคิดถึงลูก
คุณตามีลูกทั้งหมดห้าคนมาอยู่กรุงเทพหมด แต่ไม่เคยมีปีไหนเลยที่ ลูกทั้งห้าคน
ลูกของคุณตาบุญมีทั้งห้าคน

ผมไม่คิดว่าผมจะเจอเหตุการณ์แบบนี้

สงสารคุณตามากๆเลยครับ

นี่คุณตาแกอายุแปดสิบสามแล้วอะ
แล้วก็ป่วยเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงด้วยค่ะ

แล้วคุณตาป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง

คุณตาตามมาจากร้อยเอ็ดมากรุงเทพ
มาทำอะไรตาบุญมีก็บอกว่า
มาหาลูกลูกห้าคนของคุณตา
ทำงานใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพ

ทำไมถึงเดินทางมาแล้วเดินทางมาคนเดียวด้วย

ลูกไม่เคยกลับมาหาฉันเลย

คุณตาก็เลยเดินทางมาที่กรุงเทพ

เพราะว่าคุณตาไม่เจอหน้าลูก

ลูกทั้งห้าคนลูกก็ไม่รับสาย

ตางั้นตาบุญมีเอาเบอร์มานะ

ใช้เบอร์แปลกไงคะลูกของคุณตาเนี่ย

คุณพ่อเนี่ยคุณพ่อบุญมีเนี่ยป่วยนะ
กลับมาหาพ่อหน่อยปรากฏว่า

ทีนี้พลเมืองดีพยายามโทรเบอร์เดิมเนี่ย
โทรไปอีกปรากฏเขาปิดเครื่องไปแล้ว
คุณผู้ชมทีนี้พลเมืองดีเขาก็เลย

อยากให้ลูกของคุณตาได้เห็นคลิปนี้

ทีนี้พลเมืองดีคนนี้เขาก็โทรไปหาคุณตาอีกรอบนึงด้วยเหมือนกันนะ

คุณตามาที่กรุงเทพ

รอบที่แล้วมาไม่เจอตาต้องกลับไปร้อยเอ็ดใช่ไหม

เพราะว่าไม่มีลูกคนไหนเลย

บอกว่าเนี่ยตามารอบนี้ตาจะไม่มาอีกแล้ว
มากรุงเทพสองรอบก็ไม่เจอลูกเลยทั้งสองรอบ

แล้วก็ชื่นชมพลเมืองดีคนนี้นะคะที่คอยเป็นห่วงคอยโทรถามคุณตาแล้วก็ให้เงินคุณตาไปไว้ใช้ด้วยนะคะ
อยากจะอธิบายหรือว่าชี้แจงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็ติดต่อมาได้นะนะครับ